เปิดปากกับภาคภูมิ
คนเดิมกลับมาค่ะ
เนี้ยถ้าไม่เกิดขึ้นกับใครอะเขาก็คงไม่รู้สึกแบบเรา อยากให้เขารับ
ผิดชอบและให้ความเป็นธรรมต่อลูกและพี่ชายของเรา
เปิดปากกับภาคภูมินะครับวันนี้
เราจะคุยกันเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเด็กชายวัยห้าขวบคนหนึ่ง
บ้านน้องอยู่ที่ปฐุมธานีนะครับน้องอยู่กับคุณแม่นะฮะ
คุณแม่เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะครับ
บ้านเนี่ยเป็นร้านตัดผมฝั่งตรงข้ามเป็นบ้านญาติญาติกัน

หมาจากบ้านนั้นเนี่ยมันเดินข้ามฝั่งถนนมาที่ร้านตัดผม ของบ้านของเด็ก
แล้วก็เนี่ยฮะ ขย่ำกัดเด็กเข้าไปหนักที่สุดคือตรงนี้
ใบหูนี่ฉีกขาดแพทย์ต้องเย็บนะฮะนี่คือ เอาหมงเอาไหมเอาอะไรออกแล้วนะครับ

เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบสี่พฤษภาคม ล่วงเลยมาจนถึงวันนี้เนี่ย
เนื่องจากแม่ของเด็กบอกว่าตอนแรกทางเจ้าของหมาที่เป็นญาติกัน
เขาก็มาช่วยเหลือให้เงินมาหนึ่งหมื่นบาท
แต่ตอนหลังเนี่ยแม้ลูกจะออกจากโรงพยาบาล
แต่อาการหลายอย่างเนี่ยมันยังอยู่ฮะมันต้องรักษาต่อเนื่อง
แล้วไม่รู้ว่าแผลเป็นต่างเนี่ยมันจะกลายเป็นว่า
เด็กจะมีปมด้อยต่อไปในอนาคตหรือไม่อย่างไร
ก็เลยอยากจะเรียกร้องขอความเป็นธรรม
ขอการช่วยเหลือ ทางคดีหรือว่าค่ารักษาพยาบาลต่อเนื่องก็แล้วแต่

มีลุงของเด็กที่วันนั้นไปห้ามสุนัขนะฮะ
ก็โดนกัดไปด้วยนะ ในโรงพักเนี่ย ทาง ลุงของเด็กไปบอกกับ
ทางเจ้าของสุนัขบอกเออถ้าเกิดตกลงกันไม่ได้คุยกัน
อย่างนั้นอย่างนี้ ก็เดี๋ยวเรียกสองแสนก็แล้วกันทางฝั่ง
ก็บอกโอ้โหหมื่นนึงเนี่ยให้มามันก็เยอะไปแล้วนะเออถ้าอยากได้
ขนาดนี้ไปว่าในศาลก็แล้วกันนี่คือสุนัขตัวนี้นะ
ครับนี่ชื่อเจ้าลีโอฝั่งตรงข้ามถนนเนี่ยเป็นบ้านของญาติคน
อื่นนะฮะไม่ใช่บ้านของเจ้าของสุนัข เนี่ยปกติมันก็เหมือน
ถิ่นนะฮะอยู่กลางถนนอะไรอย่างนี้เลย คุณลุงของเด็ก
บอกนี่คือล่าสุดนะฮะหลังจากกัดเด็กกับกัดกัดลุงไปแล้ว
นะครับเขาก็ยังไม่ได้ล่ามไม่ได้ขัง อีกฝั่งหนึ่ง เมื่อวาน
นี้ก็ให้ข้อมูลมา แล้วก็บอกกับผมไว้ว่าเดี๋ยวเราจะคุย
กันผ่านทางสายโทรศัพท์นะฮะเดี๋ยวยังไงจะคุยกันนะครับเอา
เป็นว่าวันนี้คุยกับทางฝั่งของคุณแม่และคุณลุงของเด็ก
ชายที่บาดเจ็บก่อน แล้วผมเชิญทนายเจมมาด้วยนะครับคุณ
หมวยนะฮะคุณหมวยคือคุณแม่ของน้องแมททิวนะครับส่วนคุณไอซ์
เป็นพี่ชายของคุณหมวยเป็นคุณลุงของน้องแมททิวซึ่งก็บาด
เจ็บเหมือนกันและทนายเจมส์ทนายนิติธรแก้วโตนะครับสวัสดีทั้งสาม
ท่านครับสวัสดีครับ ทนายเจมส์นะฮะตรงกลาง สวัสดีครับ
คือคุณไอซ์นะครับผมแล้วก็น้องหมวยนะครับ อ้าว เรื่องราวเหตุการณ์
ต่างที่เกิดขึ้นเดี๋ยวค่อยค่อยไล่ไปนะครับอ่าเดี๋ยวพี่ค่อยค่อย
ถามนะอะไรที่มันอาจจะไปกระทบกระเทือนสภาพของจิตใจ
ต่างพี่ต้องขอโทษไว้ตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยว ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
เล่าให้ฟังกันนะเหตุการณ์เกิดขึ้นคือสิบสี่พฤษภาคมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะวันเลือกตั้ง อืมเห็นหมวยบอกว่าก่อนหน้านี้ลูกชายเคย
ถูกเจ้าลีโอเนี่ยคือหมาของป้าสะพ้าย อยู่บ้านฝั่งตรงข้าม
ถนนค่ะบ้านอยู่ที่ไหนนะอ่าบ้านอยู่ปฐุมธานีบางเตยค่ะอ่าสามโคก
เคยโดนมาก่อนแล้วสองครั้งเหรอ ครั้งแรกโดนที่ ใช่ค่ะ ครั้งแรกน้องโดนที่ตรง
ฝ่ามือแต่ว่าเป็นรอยเขี้ยวขีดไปนิดเดียวไม่ได้เป็นอะไร
เยอะมาก อ่า น่าจะเป็นช่วงปีหก พอจะจำช่วงเวลาได้ไหมตอน ไหน
สามไปปลายปีอะค่ะ อ่าหลังจากนั้น มาโดนหลังจากนั้นก็
โดนอีกทีเมื่อปีหกสี่ ต้นปีวันที่เจ็ดมกราค่ะโดนกัด
ที่ขา ใช่ค่ะอันนั้นจำแม่นเพราะว่าจำได้ จำแม่นเลย
ว่าน้องอะร้องหลายวันมากว่าน้องต้องโดนฉีดยา
ด้วยขาตรงอ่าตรงฝ่าเท้าอ่าก็เป็นรอยกัดรอยเขี้ยวใช่
ค่ะข้างขวา และล่าสุดคือสิบสี่พฤษภาคมอันนี้หนัก
เลย ไหนเล่าให้หน่อยฮะวันนั้นเกิดอะไรขึ้น ใช่ค่ะ อ่า
เมื่อวันที่สิบสี่พฤษภาก็คือ ญาติเจ้าของหมาอ่าพาพา
มาตัดผมแล้วก็คือหมาตัวนั้นอะตามมาด้วย แล้วทีนี้
น้องก็วิ่งเล่นตรงลานหน้าบ้านตรงนั้นเป็นปกติอยู่
แล้วค่ะน้องก็มีเอาไม้ไปเคาะพื้นเล่นบ้างอะไรบ้าง
แต่เราก็เห็นแล้วล่ะว่ามีหมาตัวนั้นเข้ามาใน
บ้านเราเราก็เลยพาลูกเข้าบ้านแล้วพอสักพักนึงที่
พาน้องเข้าบ้านเราก็ไปเข้าห้องน้ำ อีกทีนึง
ยินเสียงน้องกิ๊กคือมันเสี้ยววินาทีมากเลยค่ะที่
ได้ยินเสียงเขากรี๊ดอ่าออกไปก็คือ เห็นลุงคนนึงอะอุ้ม
ลูกเราแล้วเอาผ้าปิดหูไว้ เราก็เลยถามว่าลูกเป็น
อะไรเขาก็เปิดผ้าให้ดูสรุปก็คือหูห้อยตามผ้าที่
เขาเปิดมาใช่ค่ะ คือที่เราเห็น น้องแมททิวเนี่ยคือเย็บแล้ว
มันมันต่อติดแล้ว แต่วันนั้นหูห้อยลง ใช่เพราะว่า
อย่างงี้เลยเหรอ ใช่ค่ะห้อยห้อยลงมาตามผ้าที่ลุงเขา
เปิดให้เราดูอะค่ะเลือดเลือดเต็มตัวน้องเลยค่ะแม่เห็น
เลือดเต็มพื้นเต็มตัวน้องแล้วก็เต็มตัวลุงเขาเลยค่ะ
เป็นตรงอื่นด้วยอีกไหม แล้วก็มีแผลเท่าที่แม่เห็นก็คือ
ตรงหน้าเป็นรอย รอยลึกเข้าไปข้างในอะค่ะ แล้วก็ตรง อ่า
ฝ่ามือน้องแม่จำได้ว่าแม่เหมือนไม่ทราบว่าเป็น
กระดูกหรือว่าเป็นเส้นเอ็นแม่เห็นแบบเป็นขาวข้าง
ในเนี้ยเป็นรอยกรีดยาวไปเลย ค่ะ อ่า แล้วไอ้ไอ้เจ้าลีโออะ
มันก็ยังอยู่แถวนั้นไหม อ๋อ พอ เกิดเรื่องแล้วพี่ชายเข้าไปขวางแล้ว
พอเขาโดนกัดเสร็จปุ๊บเจ้าบิ๊กหมาของบ้านเราเนี่ยค่ะก็เข้าไป กัดกัดฝั่งนู้นเพื่อช่วยเรา
คือหมายถึงตอนที่แมททิวถูกไอ้เจ้าลีโอมันมันกัดอันนี้คืออันนี้คือขาใครเนี่ยขาไอซ์ใช่ไหม ขาของอ่านี่คือ
ส่วนนี้คือเจ้าบิ๊กค่ะที่เข้าไปช่วยอีกทีหนึ่ง อ่าอ่า นี่คือขาของไอซ์
ตอนนั้นเราทำอะไรอยู่ฮะ ผมผมหลับอยู่อะเคยได้ยินเสียงหลานกรี๊ดแล้วพุ่งออกมาเลยแบบ
วิ่งออกมาจากที่นอนแล้วแบบออกมาขวางมันนะ
ลุงเขาดึงหลานเอาไว้แล้วแล้วผมก็ขวางหมาไว้แล้วก็เต็มเต็มขาเลยอะ
กัดสะบัดแล้วหลังจากนั้นคือบิ๊กเข้ามา
พุ่งเข้ามากัดตัวเจ้าลีโอแล้วก็คือเปลี่ยนจากผมไปกัดลีโอแทน
วันนั้นถ้าไม่ได้หมาผมผมอาจจะเละไปแล้วก็ได้
คือโดนเราอะโดน เข้าขาไปก่อนแล้ว เอา เป็นมากกว่านี้ คือกัดติดสะบัดเลยอะ
เอามันไม่อยู่ เอาไม่อยู่ครับเอาไม่อยู่ผมคว้าอะไรไม่ทันเลยครับ
มันเสี้ยววิเลยอะ โอ้โหอันนี้คือเจ้าบิ๊กนะฮะ ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูภาพเจ้าลีโอหน่อยนะฮะเจ้าลีโอก็จะเป็นสุนัขพันทาง
ใช่ค่ะ มันเป็นเจ้าถิ่นเหรอแถวนั้นเหรอมัน ใช่ครับ
มันเดิน ครับวันวันนั้นคือตอนไปส่งโรงพยาบาลคือแบบ
วิกผมอยู่ในสภาพที่สลบไปแล้วเลือดท่วมทั้งตัว
บิ๊กก็โดน ครับใช่โดนกัดที่หูแล้วก็มี
ไม่ได้ถ่ายรูปไว้คือมัววุ่นอยู่กับเด็ก

ก็หลังจากนั้นเขาก็พาตัว

คุณไอซ์ไปโรงพยาบาลกัน

วันนี้คือภาพที่ที่บ้านของลีโอนะฮะ
บ้านของคุณป้าที่อยู่ฝั่งตรงข้าม
วันนี้ก็ใส่กรงเอาไว้แล้วนะ

หมอบอกผมว่าหลาน
อาจจะหูไม่ได้ยินแล้วนะ
เพราะว่าแบบอวัยวะข้างในหูหลานมันออกมาด้วย

ที่หลุดไปแล้วก็มีเนื้อข้างหลังติดอยู่หน่อยหนึ่ง แสดงว่าตอนที่มันงับ
แต่ว่าตอนนี้หูได้ยินแล้วนะครับ อันนี้คือที่มือ ได้ยินค่ะ นะครับ

เหลืออยู่เหลือแค่แผลที่หูอะครับผม

ทางเจ้าของสุนัขก็คือคุณป้า

ก่อนที่คุณป้าจะยื่นมือมาช่วยทางเราได้ทำการไปแจ้งความค่ะ
แต่ว่ายังไม่สามารถแจ้งได้เพราะว่าเราไม่มีเจ้าของสุนัขไปด้วย
เมื่อวันที่สิบหกหลังจากเกิดเหตุใช่ค่ะ

แล้ววันที่สิบหกคุณหมอก็ให้เป็นใบรับรองแพทย์มา

วันที่สิบห้าก็คือคุณหมอบอกเย็บผงเย็บแผลเรียบร้อยออกจากโรงพยาบาลได้

คือตรงหูแม่แม่ไม่ทราบว่ากี่เข็มเพราะว่ามันเยอะมากจริง
แต่ว่าตรงหน้าสามเข็มแล้วก็ตรงศีรษะตรงหนังศีรษะเขาประมาณหนึ่งเข็ม
วันที่สิบหกเราก็ไปโรงพัก
ใช่ค่ะวันที่สิบหกไปโรงพักแต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาไม่รับแจ้งความ

ทนายเจมส์ต้องต้องมีเจ้าของหมาไปด้วยไหม
อย่างนี้ไม่จำเป็นครับ
คืออย่างนี้ก่อนถ้าจะมีเจ้าของหมาไปด้วยนั่นคือมีความประสงค์จะไก่เกลี่ยกัน
ต้องไก่เกลี่ยกันสองฝ่ายไก่เกลี่ยคนเดียวไม่ได้ถูกไหมฮะ
แต่ถ้าเกิดการแจ้งความไม่จำเป็นจะต้องไป เอาคู่กรณีเนี่ยมาด้วยนะครับ
ไม่งั้นเนี่ยนะครับ คดีอาญาเนี่ยเราเป็นผู้เสียหายเราต้องไปตามเอาตัวเอาผู้ต้องหามาเหรอ มันไม่ใช่

พนักงานไหนลองเล่าให้พี่ฟังหน่อยวันนั้นเขาบอกว่ายังไงพอจะจำได้ไหมฮะ

ก็คือเราบอกว่าเราอยากลงบันทึกประจำวันไว้อยากแจ้งความนั่นแหละค่ะ
เราจะได้มีหลักฐานไว้ว่าลูกเราโดนหมาของเขากัด อืม
แบบเสียงแข็งแบบทุกคนที่อยู่ที่นั่นยืนยันกับเราเสียงแข็งเลยว่า
ไม่สามารถแจ้งความได้เพราะว่าเราไม่มีเจ้าของหมาไปด้วย
แล้วเราทำยังไงเราก็ พอทีนี้ก็เลยกลับมาบ้านแล้วก็เลือกที่จะไปปรึกษา
ป้าที่เป็นเจ้าของหมา ใช่ค่ะ อ๋อก็เลยไปหาป้าแก อ่า
พอไปปรึกษาวันวันที่สิบหกวันนั้นเลยป้าเขาก็อะโอเคเขาโอเคโอเคว่า
เหมือนกับโอเคที่จะไปแจ้งความกับเราอืมแต่พอวันที่สิบเจ็ด
ก็คือพาลูกสาวมาหาเราที่บ้าน มาขอไกลเกลี่ยขอคุยด้วย
ว่าเออไม่อยากให้แจ้งความไม่อยากจะให้แม่ของเขามีคดี
ก็คือคุณป้าไม่อยากให้คุณป้ามีคดีติดตัว กลัวชาวบ้านจะนินทา
ทีนี้เขาก็เสนอเงินว่าเขาก็เสนอมาว่าเขาจะช่วยเหลือเราเบื้องต้นก่อน
เพื่อให้เราเอาไว้เป็นค่าเดินทางหรือว่าค่าพาลูกพาไอซ์ไปล้างแผลอย่างเงี้ย
เราก็เลยยินดีรับไว้เพราะว่าพูดกันตรงตรงก็คือ
เราก็ไม่ไม่ได้มีเงินในวันนั้นเราก็เลยรับไว้ค่ะ ครับ
เขาช่วยเท่าไหร่ครับ หนึ่งหมื่นบาท วันนั้นช่วยมาหนึ่งหมื่นค่ะ
โดยบอกว่าเป็นค่าเดินทางไปรักษาไปทำแผลอะไรก็ว่าไป
แล้วเขาบอกไหมว่าจะจะช่วยเพิ่มหรือว่าให้มาคุยกันใหม่หรืออะไรยังไง
ก็คือหลังจากเด็กหายเราได้ตกลงกันว่าเราจะอันนี้คือให้มาก่อน
ครับและหลังจากเนี้ยถ้าลูกเราหายหรือว่ามีอะไรเพิ่มเติม
เราค่อยมาอันนี้กันอีกทีตกลงกันอีกทีเรื่องค่าเสียหายอืม
แต่ทางนั้นเขาก็บอกกับเราว่าถ้าเด็กหูหนวก
หรือว่าเป็นอะไรที่มากกว่านี้เขายินดีจะรับผิดชอบ
แต่ว่าจะรับผิดชอบตามบินใบเสร็จของหมอเท่านั้น อ่า ค่ะ แล้วเราก็โอเคไหม
วันนั้นเราได้ฟังอย่างนี้เราโอเคไหม ก็คือเราก็โอเคเพราะเขาบอกเขา
ป้าก็อยู่ตรงเนี้ยป้าก็ไม่ได้ไปไหนมีอะไรก็ไปบอกป้า ครับ
ใช่เราก็เลยไว้ใจเพราะอีกอย่างหนึ่งเราโตมาเห็นเขามาตลอด
ตั้งแต่เราเด็กเด็กเราเชื่อใจเขาค่ะ ก็ป้าสะพ้ายอะเนาะ
ก็ภรรยาของคุณลุงเราอะใช่ไหมก็เครือยาศกันนี่แหละใช่ค่ะ
แล้วยังไงอะไปมายังไงมันถึงกลายมาเป็นว่าเป็นประเด็นว่า
ทางฝั่งนู้นบอกอุ้ยทางนี้จะเรียกสองแสนให้ไม่ไหวหรอก
หมื่นนึงก็ให้ไปก็เยอะพอสมควรแล้วนะมันเกิดอะไรยังไงขึ้น
ก็คือตั้งแต่วันที่เขามาเยียวยาเราวันที่สิบเจ็ด
เขาก็มาถ่ายถามทุกวันนะคะว่าเป็นไงบ้าง
ไปหาหมอที่โรงพยาบาลวันที่ยี่สิบสามสรุปหมอตรวจว่าโอเคหูน้องได้ยิน
น้องไม่ได้มีปัญหาหูน้องไม่มีปัญหาอะไร
พอทางนั้นรู้หายเงียบไปเลยค่ะ

ก็คือเราโพสต์เราโพสต์ลงสตอรี่
แล้วก็มีบอกญาติไปบ้างบอกน้าของเราบอกอะไร

แต่ก็โอเคนั่นแหละมันก็เป็นเป็นความจริงอะใช่ไหมก็คือ

เป็นโอ้โหอย่างนี้คุณแม่ก็สบายใจแล้วลุง

เราดีใจค่ะเราเลยโพสต์แบบนั้น
ทางเจ้าของหมาก็เลยคงจะได้ข่าวว่า

ใช่ไหมบาดผงบาดแผลเลือดออกอะไรมันก็ตอนนั้นก็เย็บอะไรเสร็จเรียบร้อยแผลหายแล้ว
หูได้ยินแล้วเขาก็เงียบหายไปอย่างนี้หรอ?
ใช่ค่ะคือเงียบหายไปเลยไม่ได้มาถ่ายถามอะไรอีกเลย
อะเดี๋ยวพี่ขอพักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเดี๋ยวไล่กันต่อนะครับ
ทางคุณป้าเจ้าของสุนัขนะครับทางลูกสาว ถ้าฟังอยู่นะครับ
ใช่ไม่ใช่ตรงไม่ตรงอย่างไรเดี๋ยวถ้าเกิดเราโทรไปรับโทรศัพท์นะฮะ
เหมือนที่คุยกันไว้เราจะได้เออลองคุยกันซิว่าจะไกลเกลี่ยแบบไหนอย่างไรกันได้บ้าง
เพื่อจะสื่อสารกันผิดพลาดอะไรอย่างไรพักครู่เดียวนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อครับ
เปิดปากกับภาคภูมิอะท่านผู้ชมครับคุยกันต่อนะฮะเรากำลังหาทางที่จะ ช่วยเหลือเด็กชายวัยห้าขวบอยู่นะครับ
ถูกสุนัขกัดตรงนี้นะฮะเดี๋ยวคุณแม่เขามีเรื่องราวจะเล่าให้ฟังด้วยนะครับ
มันดุแค่ดุแค่กับเด็กแล้วก็ดุแค่เฉพาะกับคนที่อยู่ใกล้เจ้าของมันครับ

แต่ว่าน้องก็กวดรถ แต่รถก็กวดไปทั่วเหมือนกันครับ

แล้วถ้าเจอเด็กก็จะมีปัญหากับเด็ก ใช่

เราก็ยังไม่ได้ไปตามไปถามอะไรเพิ่มเติมใช่ไหม
หลังจากนั้นวันที่ห้ามิถุนายน อยู่ดีๆลีโอ ซึ่งซึ่งคุณหมวยบอกมันก็เที่ยวไปเที่ยวมาข้ามถนนมาอยู่ทุกวันนั่นแหละยังไม่ได้มีการ ขังหรือว่าดูแลอย่างเข้มงวดอะไรหลังจากที่กัดน้องเมื่อวันวันสิบสี่พฤษภาคม ครับผม ใช่ครับ

ห้ามิถุนายนข้ามมาที่ฝั่งร้านเราอีก วันนั้นหมวยอยู่ไหมหรือว่า ใช่ครับ ค่ะ

อยู่ครับผมอยู่กำลังจะไปทำงานเล่นกับหลานอยู่อะ

มันวิ่งเข้ามาในบ้านแล้วแบบทำท่าแบบจะกระโจนใส่หลาน
ผมดึงหลานแบบดึงหลานออกมาแล้วแบบเรียกน้องมาคุยแบบเฮ้ยไม่โอเคแล้วนะ
เขาไม่มีการแก้ไขอะไรเลยทั้งที่ว่าหมาก่อเหตุไปแล้ว

แล้วมันมีท่าทางจะพุ่งเข้ามาหาอะไรอีกไหม

คลิปนี้คือเมื่อวานก่อนนักข่าวไปครับ

คนอื่นถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ก็กวดครับ อ่า
ซึ่งระหว่างที่ลีโออยู่ที่บ้าน

เวลาเจอมันก็ยังทำท่าทำทางอีกเหรอ?

แต่วันที่ห้ามิถุนายนเนี่ยอันนี้พุ่งเลย

คือแบบผมแบบผมโกรธมากที่แบบเขาไม่แก้ไขไม่อะไรเลย

เราเลยข้ามถนนไปหาป้าเลยที่บ้านเลย

เพราะว่าวันที่ห้านั่นคือตอนเย็นแล้วแล้วคือเขาต้องรีบไปทำงาน

ไปถึงคุณป้าว่ายังไงฮะไปถาม
เขาถามป้าเรื่องค่าสินใหม่
ทางคุณป้าบอกว่าหมื่นนึงที่ให้ไปมันก็มากพอแล้ว
คือแบบในตอนนั้นนะผมภาพเด้งขึ้นมาในหัว
ตอนที่ผมอยู่ในห้องฉุกเฉินกับหลานผมเห็นเลือดหลานพุ่งแบบเป็นเส้น
เห็นอวัยวะในหูข้างในหลานคือมันหลุดออกมา
แล้วแบบเฮ้ยหลานกูความเจ็บปวดหลานกูมีค่าแค่หมื่นเดียวเหรอ

เราก็บอกว่าเราไม่โอเคหมื่นนึงไม่โอเคนะป้า
ผมเลยพูดสวนว่าผมไม่โอเคนะหมื่นนึงอะ
เคสอื่นเขาเรียกกันเป็นแสน

คือหมายถึงว่าพอไปถึงเราไปถามเรื่องเขายังไม่ไม่ดูแลหมา

เดี๋ยวลองฟังคลิปหน่อยอันนี้คือคลิปของไอซ์ใช่ไหมครับ

เดี๋ยวลองฟังหน่อยนะวันนั้นคุยกับคุณป้าเจ้าของสุนัขเป็นยังไงนะครับ
เรื่องไอ้ค่าไอ้นั่นที่ว่าภาษาให้มาเรื่องค่าเดินทางแค่หมื่นเดียวไม่โอ เค ไม่ไม่ ไม่โอเคภาษากับเคสแบบนี้ที่ปรึกษามานะเขาเรียกกันหลักแสนภาษา ครับใช่ภาษาแล้วก็ถ้าเกิด เอ่อใน ครับ หมื่น หนึ่งก็เยอะแล้วนะป้าก็ ว่าเยอะแล้วนะเออ ลูกหูเหรอ ไอ้ที่มันไม่เป็นอะไรมันก็ เออบุญของป้าแล้วเออ
แล้ววันนั้นก็ได้ก็ได้ความกันเท่านี้ใช่ไหม
ยังค่ะคือว่าพอดีว่าช่วงถ่ายแล้วแม่มีแบตแค่เปอร์เซ็นต์เดียวแล้วแบตมันดับไป
แต่ว่าป้าพูดต่อจากนั้นอีกว่าอ่านี่บอกว่าคนอื่นเขาเรียกเป็นแสนใช่ไหมป้า
ทิวไม่เป็นอะไรแล้วถ้าจะเอามากกว่านี้ก็ตำรวจมา

ทนายเจมส์ถ้าลักษณะแบบนี้เนี่ย
หมื่นบาทนี่ถือว่าสมเหตุสมผลไหม
เรียนอย่างนี้ครับคือหนึ่งหมื่นบาทเนี่ย ต้องต้องบอกก่อนว่าฝั่งมีสองฝั่งถูกไหมครับ
ฝั่งหนึ่งอาจจะบอกว่าเท่านี้พอโอเคแล้วอีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าไม่โอเคเขาจะขออีกอีกยอดหนึ่ง
เพราะฉะนั้นต่างฝ่ายต่างมียอดของตัวเอง
คราวนี้ใครจะเป็นคนวินิจฉัยชี้ขาดว่ายอดที่เหมาะสมอยู่ตรงไหนนั่นคือศาลนะครับ
คราวนี้ ในจำนวนของ สองแสน บาทที่น้องเขาเรียกเนี่ยนะครับมันมาจากค่าอะไรบ้างผม
อันนี้ผมแจกแจงให้ฟังนะครับ หนึ่งค่ารักษาพยาบาลมีใบเสร็จรับรองอะไรก็แล้วแต่ที่เราจ่ายไปแล้วมีใบเสร็จ
อันนี้ศาลให้แน่นอน นะครับหรือ ค่ารถค่าลาที่ต้องไปล้างแผลในแต่ละครั้งนะครับอันนี้อาจจะไม่มีใบเสร็จ
แต่สารอนุมานได้ว่าจากบ้านไปถึงโรงพยาบาลต้องใช้ระยะเวลาเดินทางเท่าไหร่ยังไงอันนี้เป็นสิ่งที่ศาลอาจจะให้เป็นส่วนที่สอง
ส่วนที่สามครับ ศาลอาจจะให้ถ้าที่ผมดูเนี่ยนะมีบาดพงบาดแผล ที่อาจจะติดตัวกับเด็กไป นะครับอันนี้ศาลก็อาจจะให้เป็นในแนว
เพราะว่าเป็นแผลเป็นติดตัว เสียโฉมติดตัว ศาลอาจจะให้เป็นอีกก้อนหนึ่งนะครับแล้วก็ในส่วนของที่เด็กเนี่ยต้องทนทุกข์ทรมาน นะครับอันนี้ศาลอาจจะให้อีกก้อนหนึ่งนะครับอันนี้ยังไม่รวมกับค่าขาดประโยชน์ต่างๆซึ่งเด็กอาจจะยังไม่มีนะครับตรงนั้น แต่ว่าพ่อแม่เนี่ยอาจจะมีเพราะพ่อแม่เนี่ยนะครับต้อง อ่า ครับ อืมอ่า
เขาบอก มันก็โอเคแล้วนะ ห้ามิถุนายนแต่เรารู้สึกว่าไม่โอเค หกมิถุนายนเราก็เลยไปที่สภ.สามโคกใช่ไหมฮะวันนั้นไปไปแล้วคุณป้าไปด้วยไหม อ๋อตอนแรกยังไม่ไปค่ะตอนแรกเราก็ไปแจ้งทางเจ้าที่ตำรวจว่าเราจะแจ้งความเพื่อเอาเรื่อง
วันรุ่งขึ้นเราไปเลยขอแจ้งความใหม่จากหลังจากรอบที่แล้วเขาบอกว่าให้ไปพาเจ้าของหมามาด้วย
อ่าใช่ไหมแล้วรอบนี้เขาบอกเหมือนเดิมไหมหรือว่ายังไงหรือเจอคนใหม่
เขาบอกว่าให้กลับไปบ้านก่อนแล้วก็โทรเรียกสายตรวจแถวนั้นให้เข้าไปช่วยเจรจาให้
อืม ถ้าเจรจาเป็นผลก็คือก็จบแค่ตรงนั้นแต่พอสายตรวจมาแล้วก็เจรจาไม่เป็นผล
ครับค่ะก็เลยต้องไปที่โรงพักกันแล้วตำรวจก็เลยรับเรื่องไว้
อันนี้คือลักษณะเหมือนกับพนักงานสอบสวนอยากจะให้ให้สายตรวจไปไกลเกลี่ยหน้างานให้อย่าง
คดีประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัส
เป็นคดีความผิดอันยอมความไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมาบอกว่าให้สองฝ่ายยอมความกันแล้วแล้วกันไปไม่ได้ครับ
เมื่อมีคดีอาญาแผ่นดินเกิดขึ้นพนักงานสวนต้องดำเนินคดีครับ
ส่วนศาลจะพิพากษาแบบไหนยังไงหรือคุณจะมีคำสั่งยังไงนั่นอีกเรื่องหนึ่ง
สายตรวจก็เลยบอกอ้าวถ้าอย่างนั้นทั้งคู่ก็ขอเชิญไปเจอกันที่โรงพักสพสามโคก

พนักงานสอบสวนก็เลยไล่เรื่องราวต่างมี น้องหมวยไปใช่ไหมฮะคุณแม่ของเด็ก
มีลุงไอซ์ที่ก็เจ็บด้วยแล้วอยู่ในเหตุการณ์ด้วยไปอันนี้คือฝั่งเรา

ใช่ค่ะอย่างน้อยถึงแผลจะหายแล้วแต่ลูกเรายังมีรอยแผลเป็นอยู่

แล้วก็ฝั่งนั้นก็มีคุณป้าที่เป็นเจ้าของสุนัข

แล้วก็มีคุณลุงที่ว่าเดินไปตัดผม

แล้วไอ้เจ้าลีโอมันเดินตามลุงไป
แต่วันนั้นแกก็มาช่วยห้ามแล้วช่วยพาไปส่งโรงพยาบาล

ก็มีการลงบันทึกประจำวันกันไว้ว่าเหตุการณ์เป็นแบบไหนอย่างไรเหมือนที่เราคุยกันมา
แต่ในบันทึกประจำวันเนี่ยมันมีคำว่าฝั่งเนี้ยเรียกสองแสน

เพราะว่าสองแสนนี่ยังไม่เคยคุยกันนี่ใช่ไหม
อยู่ดีวันที่หกไปที่โรงพักเนี่ยมันมายังไงคำว่าเรียกสองแสน
คือว่าเราก็ระหว่างตำรวจพูดคุยกับเราแล้วก็บรรยายไป
แต่ว่าก็ไม่ได้รับ เหมือนกับว่าตำรวจจะใช้เขาเรียกว่าอะไรลงบันทึกประจำวันตามคำพูดของฝั่งนั้นมากกว่า
แล้วทีนี้ ป้าหลุดพูดมาคำนึงค่ะป้าบอกว่าดูละครเยอะมองหน้าหนูแล้วพูด
หนูก็เลยหยุดพูดทุกอย่างเลยหยุดพูดหยุดโต้แย้งทุกอย่างแล้วหนูก็หันไปมองหน้าพี่ชาย
พอเขาตำรวจถามว่าแล้วคุณจะเรียกกันเท่าไหร่พี่ชายก็เลยบอกว่าผมเอาสองแสนแล้ว
กันเขาพูดไปด้วยความที่เขาโกรธว่า เหมือนพวกเราต้องมาเจออะไรกันเนี่ย
ดูละครเยอะมันมาจากอะไรคุณป้าแกไปได้ยินตรงไหนเขาเลยบอกว่าเราดูละครเยอะ

ซึ่งล่าสุดพนักงานสอบสวนบอกตกลงกันไม่ได้ในวันนั้น

ต้องให้ทนายเจมส์ช่วยแล้วทีเนี้ย พรุ่งนี้พนักงานสอบสวนสภสามโคกเชิญทั้งสองฝ่ายครับ
ครั้งหนึ่ง แต่คุณแม่ของเด็ก บอกว่าเขาก็อยากให้ลูกเขาหายดีจริงเพราะว่าเขาก็มีปมของเขาอยู่เหมือนกัน

เปิดปากกับภาคภูมิ
เป็นแสนเลยเหรอก็ป้าว่าหมื่นนึงนี้ก็ป้าก็ว่าเยอะแล้วนะ
แล้วถ้าเกิดนัททิวเป็นอะไรป้าก็จะดูแลจ่ายไง อะไรอย่างนี้
พอดีไอ้ทิวมันก็หายแล้วนะมันก็ดีแล้วนะ
ก็โชคดีของนัททิวไปแล้วก็โชคดีของป้าด้วย
ป้าก็ไม่ต้องจ่ายอะไรอย่างนี้
คือเขายืนยันที่จะได้สองแสนพี่แต่ทางเราไม่โอเค
สองแสนมันหนูว่ามันก็เยอะนะพี่ถ้าเกิดว่าเยอะขนาดนี้หนูก็แบบว่า
โอเคให้แบบว่าแจ้งความฟ้องศาลเอาไปตามความจริงเลยดีกว่าว่าศาลเขาจะตัดสินไกลเกลี่ยยังไง
เขาคงโมโหยตอนที่ว่าหมื่นนึงนี่ป้าก็ว่าเยอะแล้วนะ
อย่างนี้เขาบอกว่า ป้าไม่มีจิตสำนึกที่จะดูแลหมาป้าเลยยังปล่อยไปเดินถนนอะไรอย่างเงี้ย
เราก็ตกใจนะโดนหลานว่าว่าจิตสำนึกมีไหมอะไรทำไมทำไมไม่ดูแลหมาอะไรเงี้ย
บอกไอ้ป้าก็เอาตะก้อซื้อตะก้อมาฝึกหมาแล้วนะกำลังกำลังไอ้นี่อยู่
กำลังฝึกครอบอยู่อยู่ไปครอบเขาก็เครียดใช่ปะล่ะ
เขาบอกงั้นก็แจ้งความงั้นไอซ์ก็แจ้งความแล้วกันตำรวจมา
ใช่ เออเราไม่ได้ท้านะเขาบอกงั้นก็ไปแจ้งความงั้นก็ไอ้ก็ไปแจ้งความเลย เขาใช้คำว่าท้าเรา
ใช่ ใช่ เออ ตอนนั้นเรายังไม่รู้นะว่าเขาเรียกเราสองแสนอะแล้วนี่ตำรวจมาตอนเย็นใกล้มืดแล้วแหละก็มานั่งที่โต๊ะนี่แหละ เราก็อยาก กฎหมายอะ กฎหมายเรา
เขาก็ ก็มาจะมาไก่เกลี่ยเนอะแล้วสรุปแล้วน้องจะเอายังไงอะไรงุ่นงี้เขาก็ยืนยันสองแสนอยู่นั่นแหละ
อย่างที่ท่านผู้ชมได้ฟังนะฮะ ถ้าจับใจความจากทางคุณป้าเนี่ยก็คือ
ลูกชายหายดีหรือยัง อ่า น้องใช่ไหมคะ คือว่า จะบอกว่าหายดีก็คืออาจจะหายดี
แต่แล้วแผลเป็นน้องล่ะและสภาพจิตใจของน้องล่ะคะ
แม่เป็นคนที่เข้าใจน้องเพราะว่า แม่มีรอยแผลเป็นมาตั้งแต่เด็ก
แล้วแม่โดนบูลลี่เรื่องแผลเป็น มาตั้งแต่เด็กแม่ไม่อยากให้น้องโดนแบบแม่
อยากให้เขาโตไปมีชีวิตที่สดใส ไม่ใช่มีชีวิตไม่ใช่มีชีวิตที่หมองมัวเหมือนกับแม่ของเขา
หมายถึงว่าตัวตัวหมวยเองเนี่ยมีมีแผลเป็น ที่ ที่ ขาใช่ไหม ใช่ค่ะ แล้วหนู อะ
หนูอะ ใช่ หนูถึงขั้นคิดฆ่าตัวตายด้วยซ้ำที่ว่าขาเราเป็นแบบนี้ เคยจักรยานยนต์ล้ม
กลัวว่าวันหนึ่งลูกจะคิดแบบนั้น อ่าก่อนเข้ารายการคุณหมวยได้ได้ให้ผมดูนะครับ
คุณผู้ชมครับคือตั้งแต่แข้งลงมาถึงถึงตรงข้อเท้าอะฮะ
เคยจักรยานยนต์ล้มตอนเด็กกับพี่ชายใช่แล้วมันเป็นเหมือนกับ แผลติดเชื้อ
ติดเชื้อค่ะ เนื้อมันแหว่งไปเลยมันก็เลยเป็นแผลนูนมาเป็นแผลเป็นก้อนๆอย่างนั้นอะ
ซึ่งคุณหมวยบอกตอนกี่ขวบนะตอนนั้น ตอนนั้นเพิ่งสิบสามค่ะ
แล้วตั้งแต่นั้นจนโตเป็นสาวเนี่ยก็ไปโรงเรียนเพื่อนก็ล้อเพื่อนอะไรตลอด ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้พอลูกชายเรามีแผลเป็นอยู่ตรงนี้แม้แผลสดเลือดออกมันจะหายแล้วเย็บแล้ว
หูได้ยินแล้ว ใช่ค่ะ แต่ไม่อยากให้ลูกเจอแบบเรา ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการที่สุดณขณะนี้ในการดูแลรักษาลูกต่อไปคือยังไงฮะ
ขอให้เขารักษาลูกเราจนกว่าแผลเป็นทั้งหมด ที่เกิดจากหมาเขาจะหายไปจากตัวลูกเราค่ะ
ความเจ็บปวดตรงนี้เราเคยผ่านมาก่อน ใช่ค่ะ
ถ้าวันหนึ่งลูกชายของหนูเขาโตไปแล้วเขามีแผลเป็นติดตัวไปเขาโดนเพื่อนล้อ
แล้วถ้าเขารับไม่ได้ เขาคิดสั้นเหมือนที่หนูเคยคิดสั้น แล้วหนูจะมีชีวิตต่อยังไงอะคะ
เราเคยผ่านมาแล้วใช่ค่ะ
มันเป็นความรู้สึกที่เจ็บปวดจริงค่ะพี่
เรื่องเงินสองแสนทั้งสองยืนยันว่าวันนั้นก็พูดไปด้วย ใช่
เอาละมันก็เป็นเรื่องของอารมณ์อารมณ์อะไรบนโรงพัก
แต่ไม่ใช่ว่าโอ้โหจะเรียกสองแสนอะไรอย่างนั้นหรอก
พรุ่งนี้ที่จะเจอกันเนี่ย เราตั้งใจว่าจะบอกทางคุณป้าเขาว่ายังไงอะ
ที่ตำรวจเรียกไปไกลเกลี่ยกันอีกรอบนึงอะ
ก็คือระหว่างวันที่แจ้งความจนวันนี้หนูก็รอป้ามาตลอด
รอให้ป้ามาพูดคุยกับเรามาไกลเกลี่ยกันเพราะว่า อย่างน้อยเราก็ยังเป็นญาติกัน
ถ้าป้ามาไกลเกลี่ยหรือมาแสดงความรับผิดชอบสักนิดนึงไม่ต้องถึงแสนก็ได้เราก็ยินดีค่ะ
แต่ว่าทีนี้คือป้าไม่มาเลยป้าหลบหน้าเราไปเลย
เราก็เลยคิดว่าตกลงกับพี่ชายแล้วว่าจะให้ทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมายค่ะ

ก็คือเราเรารอเขามาพอสมควรแล้วอะค่ะ
มันฟางที่สุดท้ายมันขาดไปแล้วครับ
แล้วพรุ่งนี้ถ้าเกิดตำรวจนัดไปเจอกัน
ก็คือเจงจะยึดคำพูดที่พูดตอนนี้ไว้ครับ
ว่าขอให้ทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมายค่ะ

ก็ขอให้ทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมายของของประเทศไทยเราเลยค่ะ

ถ้าเกิดว่าเป็นไปตามกฎหมายในความหมายของน้องเขาก็คือ

เดี๋ยวเขาก็จะมีการสอบปากคำผู้เสียหายนะครับ
จะมีสองคนก็คือมีแม่เด็กคนหนึ่งแล้วก็มีที่อยู่ในเหตุการณ์
แม่เด็กแล้วก็มีคุณลุงนะครับ

ก็ไปสอบปากคำสอบปากคำเสร็จก็รวบรวมพยานหลักฐานนะครับ

แล้วก็พอคดีฟังว่ามันมีมูลในการกระทำความผิด
เขาก็จะไปออกหมายเรียกคุณป้าให้มารับทราบข้อเก่าหา
อันนี้แหละที่ผมที่พี่ถามผมว่าทำไมในบันทึกประจำวันถึงไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหา
เพราะมันยังไม่ได้มีการรวบรวมพยาหลักฐานเลยนะครับ

พอรวบรวมพยาหลักฐานถ้าสมมุติวันพรุ่งนี้เจรจาไม่จบ
ก็ต้องสอบปากคำสองสองคนนี้นะครับ
แล้วก็รวมถึงสอบปากคำแพทย์ด้วยนะครับว่า
กรณีอย่างนี้จะใช้ระยะเวลาในการรักษากี่วันนะครับ
เป็นบาดเจ็บธรรมดาหรือบาดเจ็บสาหัสนะครับ
มีบาดแผลเสียโฉมติดตัวไหมครับ
เพราะสิ่งต่างนี้มันตัดกันระหว่างบาดเจ็บธรรมดากับบาดเจ็บสาหัส
ถ้าเป็นบาดเจ็บสาหัสอันนี้ก็จะมีโทษจำคุกไม่เกินสามปี
ปรับไม่เกินหกหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ
อันนี้ยังไม่รวมกับ ค่าเสียหายเนาะโอเค
นี้ค่าเสียหายเนี่ยถ้าตกลงกันได้นะครับเรื่องของค่าเสียหาย
คดีอาญามันก็ต้องเดินไปของมันอีก
คืออาญายังไงก็ไปถ้าเกิดมีการแจ้งความ
อย่างนี้แจ้งความก็คือเดี๋ยวผมขออนุญาตตรงนี้นี่นะ

ทนายเจมส์ผมเรียนเชิญมาในฐานะให้มาชี้แนะแล้ว
ก็บอกถึงแง่ข้อกฎหมายนะฮะ

หรือไม่ได้เป็นทนายของทางอีกฝั่งหนึ่ง
ถ้าเกิดว่า พรุ่งนี้มีการแจ้งความ
อย่างฝั่งเนี้ยเขาจะแจ้งข้อหาอะไรได้

หกหก มิถุนายนนี่แจ้งความไปแล้วอย่างนี้คือ แจ้งแล้ว

พนักงานสอบสวนได้รับคำร้องทุกข์ไว้แล้ว

สามารถเป็นคนกลางในการไกล่เกลี่ยค่าเสียหายได้
ในกรณีที่มีเขาเรียกความผิดทางเกี่ยวเนื่องเกี่ยวเนื่องกับคดียาแพ่ง

เขาสามารถที่จะไก่เกลี่ยเรื่องของค่าเสียหายได้
เมื่อไกล่เกลี่ยเรื่องของค่าเสียหายได้แล้วเนี่ย
ก็ทำบันทึกแนบไว้ในสำนวน

แต่ถ้าเกิดแจ้งข้อหากับทางฝั่งเจ้าของสุนัขไปแล้ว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

แต่ทีนี้ในแง่ของค่าเสียหายทางแพ่งอะ

ให้ไปจบแล้วสารท่านจะชี้ให้ไหมว่า

น้องเขาเนี่ยชี้มาที่เลขสองแสนถูกไหมครับ
แต่คราวนี้ในฐานะของการเป็นผู้เสียหายในในคดีอาญาก็ดี

มีมูลฐานความคิดมีมูลฐานการคิด ที่มาที่ไปอย่างไรอืม
อย่างประเด็นหลักคือน้องบอกอยากให้แผลเป็นตรงนี้ของลูกเนี่ยหาย

ตรงนี้ไอ้ตัวนี้จะเป็นตัวเลขที่แท้จริงไม่ได้
สาเหตุเพราะว่าในอนาคตคุณจะรู้ได้ไงว่าจะเสียอีกแสนสองแสนสามแสน อ่า
ในกรณีนี้ ในทางไก่เกลี่ยนะจากประสบการณ์ผม
ถ้ามีค่าเสียหายในอนาคตเอาบินไปเสร็จมาเบิก จนกว่าเด็กจะหาย
แบบนี้ก็ได้แต่ต้องมีข้อจำกัดกันนิดนึงนะว่าค่าเสียหาย
ที่คุณจะเอาไปเรียกร้องเขาเนี่ยมันจะต้องมีขีดจำกัดเช่น ถ้าสมมติไม่มีขีดจำกัด
เช่นถ้างั้นหนูเอาไปโรงพยาบาลเอกชนเลยชื่อดังราคามันก็สูงถูกไหมฮะ
เพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นธรรมสำหรับเขา อ่าเพราะฉะนั้นในขีดจำกัดที่เปิดไว้เนี่ย
มันก็ต้องมีเงื่อนไขบางอย่างที่ เป็นธรรมกันทั้งสองฝ่าย
แต่ถ้าจะแนะนำเนี่ยพรุ่งนี้ยังไงเนี่ยควรจะคุยกันก่อน
เรื่องเรื่องของทางชดใช้ค่าเสียหายใช่ไหม ให้ชัดถูก ต้องครับ
ถูกต้องครับเพราะว่าค่าเสียหายเนี่ยมันคือการบรรเทาเยียวยาเบื้องต้น
อันนี้ฝากไปถึงหมายถึงทางเจ้าของสุนัขด้วยนะ ถูกครับผมจะบอกให้ครับ
อย่างหนึ่งนะที่สังคมไทยเนี่ยมันมันยังไม่มีการมันจำเป็นจะต้องเอาคดีขึ้นสู่ศาลกันเนี่ย
เพราะอะไรเพราะอย่างหนึ่งคือถือทิศถิกันทั้งคู่นะครับ
ผมกำลังจะบอกว่าฝั่งไม่เหตุการณ์แบบนี้เชื่อผมดิร้อยทั้งร้อย
ไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นหรอกครับ แต่ในเมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย อ่า
คุณทำยังไงก็ได้ให้เป็นการบรรเทาความเสียหาย ครับ
ให้บรรยากาศดีๆมันกลับคืนมา อย่างน้อยๆเนี่ยสายสัมพันธ์มีครับ

นะครับมันนี่ใครอยากให้เกิดเหตุแบบนี้ขึ้น
คุณป้าเองเขาก็บอกว่าเออเขาดีใจที่ที่หลานหาย
แต่ มันมันมีเขาเรียกว่ามีบาดแผลอยู่ในใจ
ซึ่งมันอาจจะไม่สามารถที่จะเยียวยาด้วยเงินหรอก
แต่มันคือสิ่งหนึ่งที่จะทำให้บรรยากาศดี

อาจจะต้องดูแลเขาว่า

แล้วถ้าพาน้องแมททิวไปรักษาไปดูแลตกแต่งเรื่องศัลย
แล้วถ้าดีขึ้นก็โอเคแต่ถ้าไม่ดีขึ้นเอาใบเสร็จมาเบิกหรือมาคุยอะไรกัน
อีกรอบนึงถ้าออกมาเป็นหน้านี้ มันก็อาจจะได้สบายใจ ถูกต้องครับ
กันทั้งสองฝ่ายหรือทางนี้เขาที่เคยหยุดงานไปแล้วแผลอะไรของเขาจะเยียวยา
เพิ่มเติมแบบไหนอย่างไรถ้าออกมาอย่างนี้ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้
ก็ได้ครับหรือบางทีแบบเอางี้เอาไปสองแสนเลยแล้วจบกัน
ค่ารักษาพยาบาลหลังจากนี้ไปป้าไม่รับผิดชอบแบบนี้ก็ได้
ครับอ้าวเดี๋ยวยังไงฝากคุณป้าเผื่อพรุ่งนี้
หมวยสุดท้ายนี้ถ้ามีอะไรอยากฝากสื่อไปถึงได้

แต่ผมเชื่อว่าคุณป้าฟังอยู่นะ

ค่ะหนูเชื่อว่า

หลานนะคะ ขอบคุณค่ะ

ค่าเสียหายอะไรในตัวของส่วนผม
แต่ในเมื่อป้าผิดคำพูด

ผมก็พยายามเป็นสื่อกลางให้เต็มที่นะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่าน
ขอบคุณทนายเจมส์นะครับขอบคุณน้องหมวยแล้วก็คุณไอซ์นะครับ

กับภาคภูมินะครับ พบกันใหม่วันจันทร์หน้าบ่ายสามครึ่งครับ สวัสดีครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาค
ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี